คุณผู้ชมมาถึงข่าวที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชมนะคะ
กรณีของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่แถวตลาดอุดมศุกร์สุขุมวิทร้อยสาม
กรณีที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะยกพวกมาตีกัน
เพราะว่ามีการแย่งพื้นที่ทำกินกัน

ตำรวจพยายามมาระงับเหตุแล้วแต่เอาไม่อยู่
ทั้งคว่างปลาสิ่งของทั้งยิงใส่กัน
สุดท้ายงานนี้มีผู้บาดเจ็บหลายราย
และหนุ่มเคอรี่ถูกลุกหลง
กระสุนเจาะศีรษะเสียชีวิตค่ะ

ทำอะไรไม่ได้แน่ ทำอะไรไม่ได้เออ แล้วคนก็ไม่ได้ใช้รถใช้ถนนกันแล้ว

เหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ที่กลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ภายในซอยสุขุมวิทร้อยสาม หนึ่งถึงสอง
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะมีกันอยู่หลายสิบคน

ไม้ก็มีปืนก็มีประจันหน้าใส่กันกลางถนน

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งราย
คุณผู้ชมและนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เผยให้เห็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันในชุมชนซอยรุ่งเรืองหนึ่ง

ที่นายวีรวัตรพึ่งครุฑอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นพนักงานขนส่งของบริษัทเอกชนเคอรี่เนี่ย
ถูกลุกหลงจากกระสุนปืนยิง

โดยจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มผู้ชายกำลังถืออาวุธวิ่งออกไป
แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามยิงปืนสวนมา
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นางแดงจิตกระแส
และนายวีรวัตรสองแม่ลูกเนี่ยวิ่งออกมาหน้าบ้าน
คือเขาจะมาเอาเอารถจักรยานยนต์เข้าบ้านค่ะ
จังหวะนี้นายวิรวัตรกลับถูกยิงนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายกลับจากส่งของจะมากินข้าวที่บ้าน
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงคนไล่ตีกันแล้วก็วิ่งกรูกันเข้ามา ห้าสิบถึงหกสิบ คนเยอะมากค่ะ ระหว่างนั้นลูกชายจะออกไปขยับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตรายทีนี้พอลูกออกไปถูกลูกหลงล้มลงกับพื้นทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้น

มีนายประมุขเนี่ยนะที่ถูกออกหมายจับเป็นหัวหน้าวิน โกรธแค้นวินใหม่ที่ไปแย่งลูกค้าเพราะวินมันใกล้กัน โกรธมานานแล้วมีเรื่องกันมานานแล้วแล้วนับวันวินใหม่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ยิ่งเติบโตขึ้นเพราะอะไร มีลูกวินของนายประมุขย้ายไปอยู่วินนั้น เพราะว่าอย่างที่คุณบอกใช่ไหมว่า สามพันห้าร้อย เขาไม่ยอมจ่าย แล้วไปอยู่วินนั้ค่ะ ค่ะ อาอืม เออ ๆ อ๋อเออไม่เสีย เออ ค่ะ ค่ะย้ายสังกัดนก็คือ ไม่เสีย ก็ ไปแล้วลูกค้าก็เยอะด้วย นะเพราะว่าเขาเก็บเงินถูกกว่าก็เลยตัดสินใจอยากจะยึดวินใหม่ไปรวมกับวินของตัวเอง อืม
จนมาครั้งนี้ฝ่ายวินเก่าของนายประมุกเนี่ยเตรียมการแค่ว่าเป็นการเตรียมการก่อเหตุมาค่อนข้างดี ใช้รถตู้ขนอาวุธมา มาแจกให้กับลูกน้องตามจุดนัดหมาย อย่างนี้เลยนะแล้วก็มีวางแผนดักค่ะ โอ้โห โอ้โห

มี นะครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกประชาชนเดือดร้อน คุณบริการดีหรือยัง ที่คุณมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ย นะปรับปรุงเรื่องของการให้บริการด้วย นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อ่าๆ ค่ะ แล้วถ้าคุณ มาก่อเหตุแบบนี้ประชาชนเขาเดือดร้อนถูกต้อง และถ้าเกิดเขาไปเลือกใช้ Grab คุณจะว่าเขาไม่ได้ ค่ะ